ที่จังหวัดตรังครับบ้านหลังหนึ่งมีแม่ลูกสามคนถูกปืนยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ผู้เป็นแม่อายุสี่สิบห้าแล้วก็มีลูกชายอายุสิบหกปีกับลูกสาวอายุสิบสี่ปี
รวมทั้งหมดสามศพด้วยกันคุณผู้ชมถูกยิง
อาจจะเป็นลูกชายที่เอาปืนยิงตัวเองเสียชีวิตตามไป
เพราะว่าในมือของลูกชายนั้นกำปืนอยู่
แล้วตรวจสอบประวัติลูกชายคนนี้พบว่าชอบเล่นเกมที่มันเกี่ยวข้องกับการยิงปืน

ไม่รู้ว่าเขาไปอะไรกับเรื่องนี้แล้วเป็นรัฐธิอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ตำรวจสพเมืองตรังไปตรวจสอบเหตุการณ์คนถูกยิงเสียชีวิตในทาวน์ฮาวส์ปลูกติดกันสามหลัง
ท้องที่หมู่สองตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง
ในห้องนอนชั้นสองของบ้านไปพบสามศพด้วยกันครับ
แม่และลูกสองคน
บนเตียงมีศพของแม่อายุสี่สิบห้าปีครับ

สภาพศพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าและผ้าเนี่ยคลุมร่างอยู่
แล้วที่มุมห้องเนี่ยไปมีศพของลูกชายอายุสิบหกปี
แต่สภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมฟังดีนะ
ลูกชายคนนี้นั่งพิงกำแพงอยู่
แล้วมือขวากำปืนจุดสามแปดเอาไว้
นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนยิงเหรอ

เพราะศพของลูกชายกำปืนอยู่นะครับ
แต่ยังไม่ตัดสินใจหรือว่ายังไม่สรุปนะว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุนะฮะ
แพทย์เนี่ยลงพื้นที่ไปชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าทั้งสามคนเนี่ย
เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ผู้เป็นแม่มีบาดแผลถูกยิงสองนัด
หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดตัดคู่หัวใจแล้วก็ที่ไหล่ซ้ายหนึ่งนัด
ลูกสาวถูกยิงสามนัดด้วยกันที่กกหูซ้ายลำคอและหน้าท้อง
ส่วนลูกชายมีบาดแผล ถูกยิงเข้าที่ปาก นะฮะแล้วก็ที่หน้า
เหมือนยิงกอกปากตัวเองแบบนี้คุณผู้ชมคือมันแผลชะกันที่หน้านะเพราะว่าเขายิงกอกปากตัวเองนะฮะ
สอบสวนทราบว่าผู้เป็นแม่เนี่ยเป็นผู้จัดการธนาคารที่ตรัง ก่อนเกิดเหตุผู้เป็นแม่มีนัดประชุมด้วย
แต่แม่ไม่เดินทางไปทำงานลูกน้องก็เอกใจทำไมไม่มาตามที่นัดประชุมกันโทรไปหาก็ไม่รับสายพากันขับรถไปหาที่บ้าน
นักข่าวเราไปถามหลวงพ่อเจริญอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นพ่อแล้วเป็นตาของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า โอ้โห
คือไม่มีลางอะไรบอกเหตุเลยแต่คิดว่าน่าจะเป็นหลานชายหรือเปล่าที่ทำ
หลานชายเครียดหรือเปล่ามีปัญหาสะสมอะไรหรือเปล่า
หรือเป็นวิบากรรมของเขาสามคนแม่ลูกหรือเปล่า
ก็ยังไม่ทราบพระท่านว่าน่าจะเป็นหลานชายเป็นคนทำนะฮะ
หลังจากนี้ก็จะมีการตั้งศพไว้ที่วัดควนนาแคร์ที่อำเภอเมืองตรัง
ทีนี้ฝากฝั่งของทางคดีเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสานิตพลเพชร
ผู้กำกับการสพเมืองตรังเขาบอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้
อยู่กันสามคนแม่ลูกชายลูกสาวส่วนฝ่ายพ่อเนี่ย
เป็นผู้จัดการธนาคารไปทำงานที่กระบี่ไม่ได้กลับมานานจะกลับมา
เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะฮะแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้กลับ
นั่นหมายความว่าพ่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะสาเหตุมันน่าจะเกิดจากปัญหาในครอบครัว
ส่วนญาติสงสัยเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นการฆาตกรรม
แล้วคนร้ายไปฆ่าแล้วจัดฉากหรือเปล่าว่าเป็นลูกชายเป็นคนทำหรือเปล่า
ตำรวจเขาตรวจสอบย้อนหลังไปเนี่ยพบว่ามีลูกชายที่ตายไปแล้วเนี่ยนะ
ชอบเล่นเกมเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงปืน
กำลังเป็นที่นิยมแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นแรงจูงใจที่ลูกชายก่อเหตุยิงแม่ยิงน้อง
แล้วยิงตัวเองตายตามหรือเปล่าหรือมีคนไปฆ่าแล้วจัดฉากว่าลูกชายเป็นคนทำหรือเปล่ายังไม่ทราบ
ตอนนี้กำลังสอบสวนหาแรงจูงใจแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกตัวทางด้านของพ่อที่อยู่ที่กระบี่มาสอบปากคำด้วยว่าครอบครัวเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า